คือเป็นวัยรุ่นเหมือนกันเป็นคู่อริกันเขาเคยมีเรื่องกันมาก่อนหน้านี้
แล้วก็ไปท้าทายกันผ่านทางเฟซบุ๊กเหมือนกันค่ะ
นัดเจอกันพอนัดเจอกันทีนี้เอามีดมาไล่ฟันกันกลางถนนนะคุณผู้ชม
คนเจ็บเนี่ยนะคะหกคนตอนนี้ตำรวจก็ก็รู้ความคืบหน้าแล้วด้วยนะคะ
เมื่อช่วงค่ำวานนี้เนี่ยทางตำรวจสภกระทุ่มแบนก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีเป็นแก๊งเลย
คนทะเลาะกันอยู่ริมถนนเพชรเกษมอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลวิชัยเวชอ้อมน้อย
ที่อำเภอกระทุ่มแบนสมุทรสาครคนเจ็บเพียบค่ะ
โดยเฉพาะคนที่โดนมีดฟันเนี่ยมีสาหัสสองคนนะคะ
มีบาดแผลโดนฟันที่แขนขวาจนแบบจนถึงกระดูกอะ อันนี้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย
โดนฟันที่หัวแล้วฟันหนักมากถึงกระโหลกคุณผู้ชมอีกหนึ่งราย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องลำเลียงคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
ทีนี้จากการสอบถามก็รู้ว่ากลุ่มวัยรุ่นฝั่งคนเจ็บนะ
แปดคนเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากสถาบัน

ทีนี้ พอมาถึงตรงแยกไฟแดงอ้อมน้อยเนี่ยค่ะ

ขับตามกลุ่มของคนเจ็บมา
พอตามมาทันมาปะกันแถมตรงที่เกิดเหตุพอดีค่ะ

ลงมาเลยมารุมทำร้ายกลุ่มคนเจ็บ
เอามีดมาฟันเนี่ยจนฟันถึงกระดูกฟันถึงกระโหลกเนี่ยนะคะ

ผมไม่รู้ว่ากลุ่มที่มาทำร้ายเนี่ยเป็นใคร
แล้วไม่รู้ด้วยว่าไปทำอะไรให้กลุ่มรถเก๋งที่มากันเป็นสิบ

จนได้รับบาดเจ็บสาหัสปางตายแบบนี้
ซึ่งตำรวจก็สอบปากคำคนที่อยู่ในเหตุการณ์
แล้วเดี๋ยวจะต้องให้ตำรวจชุดสืบสวน
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดไปไล่ดูตามเส้นทางที่เกิดเหตุเลย
รอยเลือดยังอยู่ที่พื้นถนนแบบนี้
จะตามตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ก็คือแก๊งวัยรุ่นที่มากันเป็นสิบคน

เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดช่วงค่ำเมื่อวาน

ไปเจอกับพันธุ์ตำรวจโทประวิทย์อาสานอก

บอกว่ามีการสอบปากคำของผู้บาดเจ็บแล้วนะ
สาเหตุที่เกิดขึ้นมาจากทั้งสองกลุ่มเขาเคยมีเรื่องกันมาก่อน
นัดมาเจอกันจนมาทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น

ว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุฝ่ายรถเก๋งที่มากันเป็นสิบเนี่ย

เดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเร็วนะคะ